ชอบพวกพี่มากเลยครับ ว่าแต่ เดี๋ยวดูแก๊งป่วน
นักคอมไม่มาเหรอครับ ไม่เห็นกูหรือไง ปะโถ ไอ้นี่นักคอมมา ล้อเล่นวันนี้

ปากเหม็นนะ ตักคนละพัน ยกเว้นโรเบิร์ต
คนเดียว ออกไปเลย อ้าว ปั๊บเข้าให้
มากันแบบเป็นถุงนี่ถุงอะไรคะพี่บอล

ข้อยาวเนื้อหนาสีขาวพื้นเทา

เหมาะมากสำหรับใส่ไปโรงเรียนและราคาถูกมากครับผม
อันนี้ถุงเท้าคาสันสีดำ
ที่สำคัญทนและก็ระบายอากาศได้ด้วย

ของผมก็คาสันเช่นกันครับผม
แต่เป็นถุงเท้าลูกเสือครับผมไนล่อนนะฮะ
ใส่สบายระบายอากาศได้ดีเช่นกันครับ
ผม ของผมราคาถูกครับ อันนี้ถูกสุด

เป็น ผลิตภัณฑ์ จากคา สัน ลูกเสือไม่ใช่ อันนี้ถูกสุดอยู่แล้ว อันนี้ ถูกสุด
เป็นถุงเท้าจากคาสันนะคะสามสีสามชนิดสามแบบ
นี่คือคำถามข้อที่สามค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
ถามเลยค่ะว่าถุงเท้าคาสันที่ทุกคนใส่กัน
ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
มันไม่ใช่ของนักเรียนใส่เพราะของนักเรียนใส่มันจะข้อเดียวส
สั้น ร้านนี้มันหนาด้วยวัยทำงาน อ่า

ผ้ามันก็บาง ก็ลังเลแต่เธอแต่เธอเชื่อมั่นในอันนี้ใช่ไหม ค่ะ

แต่อย่าลืมนะว่าความยาวมันต่างกัน

ฉันเชื่อว่าอันนู้น งั้นใช่ไหมล่ะ คุณปิ๊ งปิ๊งคุณดิวดิว ใช้ไหมคะตัวโอ้ยเดี๋ยวนะมาง่ายกูตกใจหรอนี่แค่แบมือขำๆนี่คือใช้ จริง รับเป็น เพราะว่า ลังเลไงครับก็ ตอนนี้ ตอนนี้คือเถียงกัน ระหว่างเพื่อนสอง

ตัวช่วยนี้คุณสามารถตอบได้สองครั้ง

เลือกสองอย่างนี้ เป๊กจะเฉลยอันที่สามก่อนค่ะอันที่สามถุงเท้าคาสัน ค่ะ
ถุงเท้าลูกเสือสีกากีที่คุณดิวดิวเลือกราคาอยู่ที่
นี่คือตัวช่วยสุดท้ายนะใช้แล้วและราคาอยู่ที่
ห้าสิบ สูงสูง
และอันที่คุณปิ๊งปิ๊งเลือกนะคะถุงเท้าสีดำข้อยาวจากคาสันราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด
เอาล่ะและถุงเท้านักเรียนขาวพื้นเทาต้องแพงกว่าสี่สิบเอ็ดบาท
ถ้าถูกกว่า สี่สิบเอ็ด บาทนักข่าวบันเทิง บ๊ายบาย และราคาอยู่ที่ แพงกว่า แพงกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สี่ และราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ได้อยู่ต่อ ได้อยู่ต่อ อันนี้มัน
และถุงเท้าคาสันที่ถูกที่สุดคือ

ค่ะถูกที่สุด เฮ้ย มัน มันยกอะไรออกไปหมดแล้วหมดแล้ว คุณเวลาใจมันวิวรู้สึกไง
รู้เลยว่าเวลาสัมภาษณ์ดาราในวงนักข่าวรวมๆแล้วเขาเป็นยังไง
มันจะหวิวเหมือนคุณรู้สึกหวิวตอนนี้แหละเพราะฉะนั้นเขียนอะไร นะ เพราะฉะนั้นเขียนอะไร เขาแรง มาก
ตอนนี้ค่ะคุณตัวช่วยคุณหมดแล้ว

แต่เดี๋ยวเป๊กจะบอกให้คุณรู้ก่อนว่าคุณผ่านข้อสามมาได้
ตอนนี้คุณมีเงินสะสมแล้ว แปดพัน บาท ค่ะ

เป๊กถามคุณอย่างนี้ว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ

เดือดร้อนเดือดร้อน
เราไปต่อดีกว่าไหนๆเขามาแล้ว

สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
หมอบอกไม่ให้เครียดคุณ

คือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

จะต้องเคยช็อปสินค้าพวกนี้นะ

สติมาถึงจะมีสตางค์
ฟังสิ่งที่กำลังจะอ่านให้ดีค่ะ

ใช้ทำความสะอาดใบหูและส่วนต่างๆค่ะ

ใช้ล้างเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดค่ะ

สำลีก้อน สี่สิบ กรัม ปลอดภัยต่อผิว

คือคำถามข้อที่สี่ของคุณทั้งสองคนค่ะ
คำถามข้อที่สี่มีมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ถ้าผิดเกมจบเลยกลับบ้านมือเปล่าทันที

อย่าลืมว่าราคาเป็นราคาจริงไม่ใช่ราคาโปรโม

แต่อันเนี้ยแพงเพราะว่าอัน นี้พิงใช้ล้างหน้าแต่งแต่งหน้ ค่ะ

คุณผู้ชมที่รักสามารถคว้าโทรศัพท์มาเซลฟี่ได้นะคะ
ท้ายรายการนะคะเป๊กมีรางวัลแจกค่ะ
แต่เนี่ยไม่แพงเพราะมันแค่สี่สิบกรัม

เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือไฟกับอันเนี้ยแน่นอนเออ

ผลิตภัณฑ์จากเอเวอร์กรีนทั้งสามแบบ

สำลีแบบก้อน ตอบเลยไหม ค่ะ

เพราะว่าฉันเชื่อว่าถูกเพราะใช้เอาไว้ล้างเล็บมันเนี้ย
เอาล่ะนักข่าวสายบันเทิงจะอยู่หรือจะไปค่ะ

สำลีแบบแผ่นร้อยแผ่นจากเอเวอร์กรีน

แล้วไง งาน ยากแล้ว ตาย แล้ว อันแรกก็
ตอนแรกก็ถูกแล้วว่า สามสิบสี่บาท ราคา ถูกเลยนะ สามสิบสี

สำลีก้อนจากเอเวอร์กรีนนะสี่สิบกรัมนะ
ราคาต้องถูกกว่า ยี่สิบสอง บาท
ไม่งั้นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

โอ้โห ฉันว่านี่สิบเก้าบาท

ต่อไปนี้จะเขียนข่าวในทางที่ดีไหม
หนูสัญญา ว่า ถ้าถูกหนูจะเขียนดีแล้ว ดีค่ะ
น้องพูดกับกล้องซิว่าดิวดิวกับปิ๊งปิ๊งจะเป็นคนดี

จะช่วยให้ราคามันถูกลงได้หรือเปล่านะ
ราคาต้องถูกกว่า ยี่สิบสอง บาท
และสำลีก้อน สี่สิบ กรัม จากเอเวอร์กรีน ราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

สิบเจ็ดบาท

จะส่งผลบุญได้รวดเร็วขนาดนี้ค่ะ
สำลีก้อนสี่สิบกรัมจากเอเวอร์กรีนราคาถูกที่สุดค่ะ
เก่งมาก

พัน บาทคุณคะตอนนี้มี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วคุณดิวดิวคุณปิ๊งปิ๊ง
ถ้าคุณกลับบ้านตอนนี้เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าคุณไปต่อเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่

ขอฟังชัดอีกทีว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ

หยุดค่ะหยุดในข้อที่สี่ค่ะ
สะสมมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
รับไปครึ่งหนึ่งค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ขอทราบเหตุผลหน่อยว่าคนดีอย่างคุณนะ
หนูว่าอยากไปต่อแต่เพื่อนหนูว่าอู้เขี่ยไม่หยุดเลย

ห้าร้อย หรือว่าคุณคิดว่าโอ๊ยพอละกลับไปดีกว่า
แล้วก็จะรีบกลับไปเขียนข่าวบันเทิงเกี่ยวกับ
คุณบอลเชิญยิ้มเจ้าชู้นะนักเบิร์ดตำรวจมารอจับ
นครแบบฟันเยินอย่างนี้เปล่า
ก็หยุดดีกว่า เพราะว่า ตื่น เต้นด้วยค่ะพี่เป๊ก กี้ หยุดดีกว่า เนาะ ใช่
เพราะว่ากลัวข้อต่อไปอะเงินรางวัลสูง
ขึ้น ของมันก็ต้องทายากขึ้น

เขียนดีๆนะ นะ แน่นอนค่ะ พี่เป็นคนสวย
เก่งมีความสามารถ

คุณดิวดิวและคุณมิ๊กซิ้งที่มาร่วมรายการค่ะขอบคุณค่ะ

ไปพบกับผู้แข่งขันนักช็อปคู่เพื่อนซีค่ะ
ที่เรื่องราคาแม่นไม่เป็นสองรองใคร
คุณปุ๋ยไฟล์และคุณหนิม
ว้ายสวัสดีค่ะคุณอา แม่ สนิทกัน สนิทกันขนาดไหน?
พอเรายืนวางเวงวางเวงอยู่แล้วเอาหนิมมาพอดี

จังหวะแบบมองลงต่ำพอดีแล้วเจอมัน โอ้มองลงต่ำ แต่หนิมนิ้วมีดีกรีของความเซ็กซี่นะ
ก็เนี่ยเซ็กซี่อบิดซ้ายเซ็กซี่
บิดขวาเซ็กซี่ขอให้เป๊กลองบิดบ้างได้ไหม

ผู้ชายก็ซื้อ ซื้อบริการ แท็กซี่ก็เป็นงานบริการมอเตอร์ไซค์วินก็เป็นงานบริการ แต่คนนี้คนนี้ก็
ปุ๊บอะมีโอนเงินได้แล้วเขาก็ส่งมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้

หรือเปล่า ค่ะ คันไม้คันมืออยากจะช็อปหรือยัง อยาก ถ้าคันขย คันมาก ค่ะ
สาวสวยแบบนี้งานครัวนี่ไม่รู้ว่าคล่องไหม
คำถามข้อแรกเป็นเกี่ยวกับพืชผักในครัว
อันแรกที่อยู่ตรงเป๊กค่ะเป็นผักชีไทยหนึ่งกรัมค่ะ
ใบใช้โรยหน้าหรือแนมกับอาหารต่างค่ะ
อันที่สองค่ะต้นหอมไทยหนึ่งกรัมค่ะ
ผักกินฉุนนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูค่ะ
ส่วนอันที่สามนี้นะคะตรงนี้ค่ะใบกะเพราหนึ่งกรัมค่ะ
นอกจากนำมาเป็นทำเป็นอาหารขึ้นชื่อของคนไทยแล้ว

เขายังมีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ
เอาล่ะครับนักร้องสาวสวยเซ็กซี่
จะได้เข้าครัวบ้างหรือเปล่า
คุณแม่บ้านลองทายกันดูว่าผักอะไรถูกที่สุด
แล้วช่วงหน้ามาดูเฉลยกัน อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้ ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ Facebook แก๊งป่วนด้วนราคา หนึ่งแสนบาท รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่ แก๊งป่วน